เพราะว่าเมื่อช่วงกลางดึกคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยไปก่อเหตุทะเลาะวิวาดกัน
ตำรวจมาห้ามเนี่ยโอ้โหยังไม่ยอมหยุดนะ
ใช่ตำรวจเอาไม่อยู่อะไม่หยุดเลยอะ

ชุลมุนวุ่นวายกันไปหมดนะครับ
ก็เป็นวัยรุ่นผู้หญิงสองกลุ่มนะครับ
อายุก็ประมาณสัก สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ต้นๆนะครับ
เปิดศึกตบตีกันกลางถนนนะครับ
ที่หน้าร้านอาหาร สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมินะครับ

รุมตบกันอยู่นานกว่าสิบนาทีนะฮะ
ตำรวจมาถึงก็ต้องใช้เวลานาน
กว่าจะสามารถระงับเหตุกันได้นะครับ
วันนี้คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะฮะ

กลางวันก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะครับ
ก็ไปคุยกับพนักงานเสิร์ฟของสถานบันเทิงที่เห็นเหตุการณ์
บอกว่าวันเกิดเหตุมีฟรีคอนเสิร์ตที่ตลาดเลิศนิมิตร
เป็นตลาดนัดกลางคืนนะครับหลังจบคอนเสิร์ตประมาณเที่ยงคืน
ผู้คนก็ทยอยกลับแล้ว ปรากฏว่ามีกลุ่มวัยรุ่นหญิงกลุ่มหนึ่ง
น่าจะกำลังเรียนอยู่สักมปลายไปมีปากเสียงแล้วก็เปิดฉาก
ตบตีกันกลางถนนแล้วก็มีเพื่อนมาสมทบอ่า
ก่อนจะแยกตบกันเป็นสองกลุ่มอีกค่ะนะฮะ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

กลุ่มที่เปิดก่อนนะจะเอาพวกมาด้วย
ส่วนชาวบ้านที่อยู่แถวนี้นะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมดูนะภาพกลางวันเนี่ย

ค่ะ มีกลุ่มคนมาทะเลาะวิวาทต่อยตีตบตีกันบ่อยครั้งมาก
อย่างเมื่อคืนวันเสาร์ที่วัยรุ่นสาวแก๊งผมบ๊อบเขาตบตีกันเนี่ยนะ
ชาวบ้านบอกว่าในช่วงเวลาใกล้กันก็มีการทะเลาะวิวาส
แทงกันบาดเจ็บสาหัสอีกที่หนึ่งด้วย แต่ถนนเส้นเดียวกันนะครับ
รับว่าอยู่แถวนี้ก็กลัวจะถูกลุกหลงเหมือนกัน
หากคนที่ทะเลาะกันใช้อาวุธที่แบบรุนแรงนะ
แล้วส่วนใหญ่เหตุผลก็คือมาเที่ยวแล้วก็เมาแล้วก็ทะเลาะกัน
ไม่รู้ได้ยินแต่เสียงได้ยินเสียงเด็กเขาวิ่งแล้วเราก็หันไปมอง
แล้วก็หันมาทำงานต่อไม่สนใจไงเพราะว่ามันบ่อย
อันที่เด็กผู้หญิงนี่ไม่รู้มีแทงไม่มีแทง
แต่ว่ามันเสียงตะโกนด่ากันดังนี่แหละ

ตีกันไม่กลัวแต่กลัวลูกหลงปืนอะไรอย่างนี้
ถ้าตีกันเราก็เฉยเราก็เริ่มหลบได้เนอะ

ยังคิดเลยว่าเราจะขายแค่สี่ทุ่มกลับดีกว่ายังคิดอยู่

ของกลุ่มวัยรุ่นผู้หญิงที่อยู่ในคลิปทางภูมิกับการสพเมืองชัยภูมิพันธมตเอกรัชพลเสริมสรร
บอกว่าขณะนี้ยังไม่มีการดำเนินคดีกับใครนะครับ
เพราะว่ายังไม่มีเจ้าทุกข์มาแจ้งความนะฮะ
แต่ยอมรับว่าแถวนี้มีเหตุทะเลาะวิวาสกันบ่อยครั้ง
ตอนนี้ได้กำชับเจ้าหน้าที่ให้ไปดูแลอย่างเข้มงวดมากขึ้น
ร้านไหนสถานบันเทิงแห่งไหน
ก็ต้องไปดูว่ามีเยาวชนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเข้าไปเที่ยวไหม

เหตุการณ์ตบตีตอนนี้ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่ามันมาจากสาเหตุอะไร
เพราะต่างฝ่ายก็พอตำรวจมาห้ามแล้วก็แยกกันไปหมดเลย
แต่บรรยากาศกลางวันกับกลางคืนต่างกันมากเลยนะเส้นนี้
กลางวันนี่เงียบเงียบกริ๊บกลางคืนโอ้โหคึกคักมากนะคะ